คุณหมอบอกว่าอะไรเราพังมั่งคะข้างใน ก็มีตับฉีกแล้วก็กระเพาะฉีก ไส้ฉีก คือไส้ฉีกก็ตัดไส้แล้วก็ทำใหม่ทำใหม่หมดนะครับ อุ้ย ได้ตังมาปุ๊บเขาให้ตังกรดเอาไปทำอะไรเป็นอันดับแรกเลย ครับซื้อน้ำปลาครับ เอาไว้เวลาไม่มีกับข้าวก็กระทบใส่ข้าวแล้วก็กิน
เดือนหนึ่งคุณย่าใช้น้ำปลากี่ขวดที่บ้าน
โหลนึงถ้ามารวมกันหมดอะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
นัดกันเช่นเคยนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกา
สิบนาทีทั้งสองวันกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการของเราค่ะยังเป็นที่พึ่งพิงที่สำคัญทางด้าน

ในรายการของเราค่ะร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท ล่าสุด
ไปแอบเห็นในสื่อโซเชียล แอบเห็นเพราะว่าแอบ ทำไมต้องแอบล่ะฮะ
เล่นแอบเล่นเดี๋ยวจะได้ไม่เปลืองเน็ตมาก
เห็นในสื่อโซเชียลหลายอันนะคะรวมถึงไทย
รัฐของเราด้วยนะคะน้องสตางค์เนอะ ที่คุณพ่อประสบอุบัติเหตุแล้ว

น้องต้องอยู่ดูแลคุณพ่อจริงแล้วคุณแม่ก็ชวนนะคะว่าสตางค์ไปอยู่กับแม่ไหม
แต่ว่าทีนี้เด็กก็บอกว่าไม่ไปค่ะจะอยู่ดูแลคุณพ่อ

น้องยังอายุน้อยอยู่เลยแล้วก็ต้องไปโรงเรียนด้วย
แล้วก็มีพ่อที่พิการนะคะไม่สามารถทำงานได้

หลังจากออกรายการของเราไปค่ะก็ผ่านสื่อต่างนะ

ก็คือตอนนี้เงินบริจาคนะคะหลั่งไหลไปที่น้องสตางค์เนี่ยช่วยเยียวยากันได้
แบบเรียกว่าดีมากเลยค่ะขอบคุณด้วยนะคะทุกท่าน

แสดงว่ามันไม่ไร้คนใจบุญจริงนะประเทศเรา
ก็ได้เห็นว่าแหมคนไทยเวลาเห็นคันเดือดร้อนแล้วก็รีบยื่นมือเข้าไปช่วยเลยนะคะ
ถือว่าเป็นจิตกุศลนะครับที่พวกเราก็ยินดีแล้วก็ปลื้มใจจริง
เราได้มีส่วนช่วยผลักดันตรงนี้นะครับแม้จะเล็กจะน้อยนะครับ
ที่กำลังจะมาในรายการของเรามาไปแล้วครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วนะครับร้องไปแล้วหนึ่งเพลงได้ไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัว
เป็นอีกหนึ่งนักสู้ชีวิตที่เป็นนักสู้จริงๆนะฮะนักสู้ตัวจิ๋วด้วยนักสู้รุ่นรุ่นเด็กรุ่นน้อย
อายุยังไม่จบปหกเลยค่ะต้องแบกรับคำว่าหัวหน้าครอบครัวไว้
ครับเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรเรามารื้อฟื้นความจำไปชมภาพชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมชื่อเด็กชายบุรพา นามสกุลเกตกร เรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านห่วงปลาไหลสิงหวิทยา
จังหวัดพิจิตร ครอบครัวผมอยู่กันทั้งหมดเจ็ดคน มีพ่อมีย่า มีพี่น้องทั้งหมดห้าคนครับ
เมื่อก่อนพ่อผมหว่านปุ๋ยย่ำเชือกฉีดยาครับ ได้เงินวันละสองร้อยห้าสิบครับ กินทั้งหมดเจ็ดคนครับ
ครับบางทีกินบางทีก็ไม่พอบางทีก็ไม่มีครับเวลาก็ไม่มีกินก็สอยมะละกอตามต้นตำ
เคยอดหยากมากเลยครับสามสี่วันนะครับหิวมากเลยครับแบบไม่มีอะไรกิน
เคยจนมีไข่สามใบ ปอกกินทั้งหมดเจ็ดคน
ผมมีลูกทั้งหมดห้าคนครับ คนที่หนึ่งแกเป็นโรคสมองช้าครับ
คนที่สองนี่แกก็เป็นโรคทางสมองเหมือนกันครับแล้วก็มือไม้แกอ่อนครับไม่มีแรง
คนที่สามก็คือกฎครับ ส่วนคนที่สี่นี่สติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็ต้องไปเรียนกับพี่สองคนนะครับ
คนที่ห้านี่ก็อยู่กับน้องกฎนะครับเรียนอยู่กับน้องกฎ
เมียผมก็เลิกลากันไปครับ ก็เมื่อสามเดือนที่แล้วครับ ผมเกิดอุบัติเหตุครับ
ผมขับรถอีโก้งไปครับแล้วบรรทุกถังน้ำพันลิตรไปครับประมาณตันกว่าครับ
ขับไปถึงประมาณกลางทางอะครับสลี่รถบรรทุกถังน้ำครับมันหักครับ
มันหักลงมาถังน้ำก็เลยทับครับพอทับปั๊บไม่ถึงหนึ่งนาทีครับผมก็สลบเลยครับ
แล้วก็มีคนมาช่วยครับยกกันไปสิบคนก็ไม่ขึ้นครับ
พอดีมีอีกคนนึงตั้งสติได้ครับ ก็เลยคว้ามีดหวดมาฟันถังน้ำให้น้ำออกครับ
เฮือกสุดท้ายผมก็ดันตัวเองขึ้นจากคันอีโก้งครับแล้วก็ลงมานอนอยู่กับถนนปวดท้องเลยครับหายใจไม่ออกครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลครับหมอบอกว่ามีเลือดออกในช่องท้องครับ
ตับฉีกกระเพาะฉีก แล้วก็ลำไส้ฉีกครับ
ต้องพาส่งโรงพยาบาลจังหวัดพิจิตรครับหมอบอกว่าทำงานหนักไม่ได้แล้วครับ
ตอนที่ลูกชายเกิดอุบัติเหตุได้ก็คิดว่าลูกตายแน่แล้วหลานฉันจะเลี้ยงไงไหวอะไรคิดดูข้ามไปซื้อยาลม เอามากิน
ใจมันจะขาดก่อนลูกอีก บอกร้องไห้แอบร้องไห้ลูกไม่รอดแน่ไม่รอดแน่
ทุกวันนี้ร่างกายไม่แข็งแรงปวดขา แล้วก็หอบหลังมากๆก็เจ็บ
หมดเนื้อตัวเนี่ยยืนมากแดดร้อน
ผมอยากขอบคุณลูกครับตอนผมเจ็บมาแกก็ช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำครับ
ช่วยดูแลช่วยงานบ้านทุกอย่างครับ แม้แต่ล้างจานหุงข้าวถูบ้านแกทำได้หมดครับ
น้องกฎแกเป็นคนนิสัยแบบว่าไม่ไม่ดื้อไม่แก่นอะไรครับกตัญญูครับ
เห็นพ่อเจ็บแบบนี้แกก็สงสารพ่ออยากช่วยเหลือพ่อ สงสารลูกครับที่เห็นอดอยากครับ
บางครั้งก็ไม่มีตังค์ไปโรงเรียนครับ ก็อยากบอกว่าให้สู้ครับ
พ่อประสบอุบัติเหตุพวกผมก็ลำบากกันมากไม่มีอะไรกินเลย
คิดอยากจะช่วยพ่อทำงานครับ เห็นพวกพี่น้องอดอยาก ผมก็เลยไปรับจ้างห่อฝรั่ง
มีผมแล้วก็น้องสุดท้อง นี่ครับที่ผมพาน้องไปหอฝรั่ง
ไปตั้งแต่เช้าครับ ถึงกลางวันก็พักครับ พักเสร็จก็ทำต่อทำต่อถึงเย็นแล้วก็กลับบ้านครับ
ได้เงินวันหนึ่งก็ สองร้อยมั่งสองร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบมั่งเขาจ้างครับ
พอได้เงินมาก็ไปซื้อกับข้าวกินครับ
เราสองคนจะช่วยเหลือที่บ้านครับ
ความฝันของผมอยากพาพี่น้องไปกินหมูกระทะครับ ไม่เคยไปกินเลยครับ
ผมอยากให้พี่น้องกินอร่อย

กรดเด็กหัวใจเพชรสู้เพื่อเจ็ดชีวิตในครอบครัว

ครับ
ทำไมวันนี้หล่อขึ้นกว่าเดิมเลย

ครับเก็บเป็นบางวันครับ เก็บเป็นบางวัน
แต่ดูสดใสขึ้นนะมาครั้งที่แล้วนี่เกร็งมากผอมเกร็ง

วันนี้กรดไม่ได้มาคนเดียวนะครับแน่นอนมากับพี่น้องของเขา

แล้วก็คุณย่าและวันนี้พิเศษมีคุณครูนะครับมาด้วยอีกสองท่านเดี๋ยวไปพูดคุยกัน
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทางด้านนี้ คุณพ่อ
ครับ คุณย่า อันนี้คนที่สี่ ชื่อ ครับ ภูครับ น้องภู น้องภูต่อมาคนที่ น้องก้าว น้องก้าวครับ

คนที่ห้า

ดีครับ แล้วก็คนโต

ส่วนทางด้านหลังนี้นะครับเป็นคุณครูสองท่านเป็นคุณครูของใครครับ

ก็คืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมพี่น้องห้าคนเนี่ยสามคนนะครับก็คือวุฒิอาร์มแล้วก็ก้าว
เรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนพิเศษ นะครับก็ชื่อว่าโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลนะครับ ค่ะ
แล้วครูสองท่านที่มาวันนี้ก็คือครูของน้องทั้งสามท่านนี้นะครับค่ะ
ก็มีคุณครูวิชัยยุทธนะครับทางท่านนี้แล้วก็คุณครูมนตรีสวัสดีอีกครั้ง

ต้องเรียนโรงเรียนแบบพิเศษหน่อยเพราะว่าต้องมีคุณครูดูแลแบบใกล้ชิดแล้วก็ตามขั้นตอน
ในความสามารถของน้องๆนะคะ ในส่วนของสองคนนี้ นี่ภูกับกรดก็อยู่ อีกโรงเรียนหนึ่งอ่า เรียนโรงเรียน
คือโรงเรียนปกติ ค่ะ ใช่ นะฮะแต่นี้ถามคุณครูในระดับของเด็กที่ที่มาเข้าโรงเรียนพิเศษเนี่ย

จริงๆความพิการมันมีอยู่เก้าประเภท แต่ทางโรงเรียนเราอย่างที่โรงเรียนเนี่ย
จะเน้นไปทางเกี่ยวกับ สติปัญญา ครับผมจะรับเกี่ยวกับเด็กเรียนช้าอะไรพวกนี้ครับ ค่ะ
เข้ามาเรียนที่โรงเรียนแล้วก็มาดูแลเพื่อพัฒนา ให้เขาจบออกไปเนี่ยสามารถไปอยู่ร่วมกับสังคมได้นะครับ
เราไม่ได้ต้องการให้เขาเรียนเก่งหรือว่าสามารถไปเรียนต่อได้ไปทำงานได้ อย่างดีๆได้มัน อืม
มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นน้องอาร์มนี่อยู่โรงเรียนเขาก็ มีความสามารถทางด้านร้องเพลงนี่แหละครับ
แล้วก็เวลามีแขกมา มาเลี้ยงอาหารหรือว่ามาบริจาคอะไรอย่างนี้ครับ
อาร์มก็จะร้องเพลงเพื่อรับแขกได้พูดคุยกับแขกอย่างนี้ครับ
แล้วก็บางทีเขาก็จะได้ เงินรางวัลนะครับได้เงินรางวัลตรงนี้ครับมาเป็นค่าเล่าเรียนเป็นค่าขนมอะไรอย่างนี้
ตอนเข้ามาแรกอาการเขาเป็นยังไงคะ?
ก็ประมาณอย่างนี้ครับอย่างก้าวเนี่ยครับ เหมือนก้าวตอนนี้
เหมือนของพี่อาร์มอย่างนี้ ถูกไหมคะครับครับมีโอกาสครับ
มีความหวัง คือเราจะดูจุดเด่นของเขาว่า
เขาสามารถไปทางด้านไหนได้อะไร
แล้วก็ดึงจุดเด่นออกมาแล้วก็พัฒนาเขา
ทั้งสามท่านมีความบกพร่องทางสติปัญญา
คือหมายความว่าโต้ตอบได้แต่ว่าอาจจะช้ากว่าเด็กปกติ
ครับเรียนนะครับถ้าเรื่องเรียนจะช้ากว่าเด็กปกติ
แต่รู้ทุกอย่างรู้เรื่องครับ
เห็นพอทราบมาว่าจะมีการแบ่งเป็นสองระดับ
ก็คือเรียนรู้ได้กับฝึกได้
เรียนรู้ได้นี่ก็คืออย่างอาร์มนี่ถือว่าเป็นแบบไหนฮะ

แล้วอย่างวุฒิล่ะครับ อย่างวุฒินี่จะทางฝึกได้
ฝึกได้ครับ คืออย่างฝึกได้เขาก็จะมีพัฒนาการที่น้อยหน่อย
เราก็ต้องมาฝึกให้เขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้
ตื่นเช้ามาอาบน้ำตัวเองได้แปลงฟันทานข้าว
ช่วยเหลือพ่อแม่นิดหน่อย
เวลาโรงเรียนเปิดเทอมก็ไปอยู่ที่โรงเรียนเลยครูก็เป็นคนเอาไปดูแล ใช่ครับ
ปิดเทอมจึงจะกลับมาอยู่กับครอบครัว อืม ครับ ใช่ครับ
มีนักเรียนเยอะไหมครับประมาณ โรงเรียนตอนนี้มีอยู่สามร้อยหกสิบกว่าครับ
โอ้เยอะนะคะ คุณครูครับ
แล้วมีคุณครูกี่ท่านครับ เจ็ดสิบกว่าครับ
กว่าคนอันนี้เป็นโรงเรียนของรัฐ ครับเป็นโรงเรียนของรัฐครับ
คุณครู วันนี้มากันสองท่านแต่ว่า ขอชื่นชมนะคะชื่นชมคุณครูทางสายนี้
ทุกท่านเลยนะคะในประเทศไทยของเราเนาะ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็มาถึง บ้านเราแล้ว
กลับมาที่น้องกรดนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าน้องกรดนี่จริงแล้ว
ก็เป็นเหมือนเด็กปกติทั่วไปเรียนหนังสือไปแต่ว่า ต้องพลิกผันมาเป็น
หัวหน้าครอบครัวเพราะว่าคุณพ่อ ประสบอุบัติเหตุ ค่ะ
คุณหมอบอกว่าอะไรเราพังบ้างคะข้างใน
ก็มีตับฉีกแล้วก็กระเพาะฉีก ไส้ฉีก

คือไส้ฉีกก็ตัดไส้แล้วก็ทำใหม่ทำใหม่หมดนะครับ
ในกรณีนี้คือคุณหมอเย็บให้แล้ว

ถูกไหมคะแต่ว่าเขาจะไม่มีวันทำงานเหมือนเดิมได้อีก

เวลาจะลุกจะนั่งจะยืนนี่เจ็บโอดโอยตรงไหนบ้าง
เจ็บช่วงนี้ครับต่ำก็ซี่โครงหน่อยนะครับ

ถ้ากินกินอะไรกินอะไรไม่ได้มากครับกินแค่พออิ่ม
กินคือได้นิดหน่อยก็คืออิ่มมากไม่ได้ครับ
ถ้าอิ่มมากแล้วจะจะเจ็บ

เหมือนกับว่าประสิทธิภาพอะไรต่าง
ในนี้มันจากร้อยอาจจะเหลือแค่ยี่สิบ
ก็ ทำงานหนักไม่ได้
ภาระก็เลยต้องมาตกอยู่กับที่น้องกรด

ถ้าย้อนไปสมัยที่พ่อยังแข็งแรงอยู่
ตอนนั้นหนูต้องทำงานอะไรไหมครับ

บางทีก็ช่วยที่ผมทำได้ก็ถูบ้านล้างจาน

แต่ว่าพอหลังจากคุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ
กฎก็ต้องออกมาทำงาน
ก็คือหิวอะไม่มีตังค์กินข้าวกันนั่นแหละ

กรดเอาไปทำอะไรเป็นอันดับแรกเลย
ครับซื้อน้ำปลาครับ

ข้าวไว้กระทกใส่ข้าวแล้วกิน
ในส่วนของคุณย่าเองปีนี้ก็ อายุเยอะแล้ว

ก็ไม่ไม่มีก็ย่าก็ไม่มีนะลูก

นอกจากน้ำปลาแน่นอน

ผัดก็น้ำปลากระเทียมทุบ
เขาจะกินง่ายกินผักเก่ง

ถ้าซื้อรถกระโหลละร้อยสี่สิบถ้ารถเล่ตามท้อง

นอกจากค่ากินค่าไฟมีไหมคะที่บ้าน

บ้างเจ็ดสิบบ้างแต่ไม่มีเครื่องอะไรมากมีแต่หม้อเป่าไฟฟ้าแล้วก็พัดลม

ในตัวเงินที่จำเป็นเลยเดือนหนึ่ง
หัวหน้าครอบครัวคนนี้ย่าน้องภูต้องหาเงินโดยการห่อฝรั่งให้ได้กี่บาท
ถึงจะพอค่าใช้จ่ายต่อหนึ่งเดือน

พันกว่า ระยะพันสองเนี่ย

บางทีหลานไปโรงเรียนก็ไม่มีบางวัน

อันนี้ค่ากินอันนี้ยังไม่พูดถึงไปโรงเรียนเลยเนาะ

ได้ฟังเรื่องราวของกรดแล้วนะ

แต่กรดสามารถที่จะ ช่วยเหลือครอบครัวกรดได้
ตอนนี้ร้องไปแล้วหนึ่งเพลงได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นด้วย

ว่าสิ่งที่ฝันฝันเลยอะ
ทั้งหมดเลยเนี่ยอยากกินหมูกระทะ
ก็ก่อนที่จะจบรายการครั้งที่แล้ว
เป๊กบอกว่าเดี๋ยวให้พี่กี่พาไปทาน
สรุปไปถึงหมูกระทะยัง

เขาก็ให้ตักกินได้เลย

กินหมูกินอะไรอีกตับกินไหมตับ

ไปตั้งแต่เย็นกินถึงสี่ห้าทุ่ม

กดน่าจะเล่าไม่มันแน่เลยคุณย่า

คนนั้นน่ะปลาหมึกตั้งสี่ตัวห้าตัว

ถึงก็โก๊ดโก๊ดเบานะลูกท้องจะแตก

เราก็นึกถึงหลานอดอยากว่าอยากกินเนี่ย

สามคนก็เนี่ยนอนเลยอิ่มแล้ว

นอนแล้วก็เดี๋ยวไปเอาไอติมอีกแกเนี่ยสามคนเนี่ย

คุณย่านั่นแหละบุฟเฟ่ต้องกินอย่างนั้นแหละค่ะ
ถึงจะคุ้มคุณย่า เห็น หลาน ๆ คุณย่าก็กลัวเขา จะท้องแตกกันนะนึกเงิน กด
กินหน้าดูจริงก็ พอเห็นหลานกินแล้วภาพที่เราเห็นในความเป็นย่าของเรา
มันก็รู้สึกสงสารหลานอะ
ว่าโถไม่เคยได้กินเนอะ
กุ้งเกิ้งเอามาย่างพนักงานเขาพาไปกินซะอิ่มเลย
คุณพ่อเห็นลูกแล้วเป็นไงคะ?
มีความสุขดีครับเห็นลูกได้กินแบบนี้ครับ

แต่วันนี้เราจะปลดเปื้องไปด้วยกันค่ะ
เราทั้งหมดตรงนี้จะร่วมกันต่อสู้ไปด้วยกันค่ะ
แต่หัวใจหลักของเกมนี้ ก็คือเขาคนนี้แหละค่ะ

มาถึงวันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
ครับ
โปรดครับ
นี่คืออินโทรเพลงที่สองที่มีมูลค่า สองหมื่น บาท

เคยฟังครับเคยร้อง เคยร้อง

เพลงนี้สำหรับกฎยากง่ายขนาดไหน
ไม่มีอะไรยากเลย

มาก

กรดจะสู้หรือว่าจะหยุดครับ

สู้สู้สู้สู้สู้สู้

สู้สู้สู้สู้

กรดจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สมกับเป็นผู้นำครอบครัวได้
พี่รู้ว่าเราตื่นเต้นบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง

พวกเขาครับทั้งหมดนี้เลย
สิ่งที่กดทำไม่ว่าจะเก็บฝรั่ง

แต่ต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่งดงาม
จริงถึงทำได้
ขอให้กฎโชคดีในทุกสิ่งที่กฎจะทำ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท

โชคดีครับ
สวัสดีครับ

กลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
กระดาษเป็นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
อ่านแล้วสุดลงร้องไห้ โทษเป็นไปได้แล้วนี่
เหตุผลคนดีพอบัญชีเงินพี่ติดลบ
ความรักจึงล่ม ยามจุมพี่เสื่อมลาสี
หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี
แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง
ร้องได้ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต